แล้วก็ต้องตามให้สุดให้รู้ให้ได้นะคะว่า
ชายปริศนาที่ถูกฆ่าอำพรางที่ระยองเนี่ย
สรุปแล้วคือพลทหารนิวจริงหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ญาติที่อ่างทองมาแจ้งความคนหายไว้
จำได้ไหมคะแล้วพอมาเจอศพปุ๊บใช่แน่เลย

ไปตรวจเปรียบเทียบกับศพผู้ตายถูกไหมคะ
ผลออกมาแล้วนะคะ ผลออกมาแล้วไม่ใช่พลทหารนิวแต่คือนายนิว ออกมาแล้วเหรอฮะ

ตัวผู้ต้องสงสัยเขาให้ข้อมูลใช่ไหม

คือเขาบอกเขาจัดการกับนิวนี่แหละ
แต่เขาก็บอกว่าไม่ได้จัดการกับพลทหารนิว
ในเรื่องของคดีมันเลยมีความซับซ้อนอยู่แบบนี้นะฮะ
ใช่ก็คือก่อนหน้านี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้

สามคนนี้ยืนยันเลยนะว่าไม่ใช่พลทหารนิว

ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ว่าทำไมตำรวจถึงรู้ว่าเป็นคนละคนกัน
กับพลทหารนิวสำหรับศพนี้ศพปริศนาเนี่ย
คืออย่างนี้ค่ะตำรวจไปได้ข้อมูลจาก
ซิมโทรศัพท์ของผู้ตายที่แก๊งฆ่าเนี่ย
นำไปเผาทิ้งพร้อมกับกระเป๋าแล้วเอาไปฝังดิน

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เอาซิมนี่แหละมาถอดข้อมูล
ซิมนี้ใครเป็นผู้ครอบครอง
ชื่อใครเป็นผู้ครอบครองก็เลยได้ข้อมูลมาว่า
คนครอบครองซิมอันนี้ก็คือชื่อว่าอิทธิพลกลิ่นพัก
เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีมีชื่อเล่นว่านิวเหมือนกันค่ะ
เป็นคนจดทะเบียนซิมโทรศัพท์อันนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมั่นใจว่าคนตายไม่ใช่พลทหารนิว
แต่เป็นนายนิวเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็สอดคล้องกับญาติของนายอิทธิพลหรือว่านายนิวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่านายนิวหรือว่านายอิทธิพล
หายตัวไปจริงหลายเดือนแล้วด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน
ครอบครัวเพิ่งมารู้ตอนที่ตำรวจมาแจ้งให้ทราบว่า

โดยนายนิวออกจากบ้านไปตอนช่วงปีใหม่บอกว่าบอกว่าจะไปหางานทำ
ทุกคนทราบเพียงแต่ว่าจะไปหางานทำแค่นั้น
แต่ไม่ทราบว่านายนิวไปหางานทำที่ไหนอย่างไร
กระทั่งตำรวจมาบอกว่านายนิวไปถูกฆ่าตายที่จังหวัดระยอง

นะไม่ใช่นิวอ่างทองนะไม่ใช่พลทหารนิวนะ
ไปตรวจเปรียบเทียบกับศพคนตายอีกครั้งเพื่อยืนยันให้แน่ชัดว่าใช่นายอิทธิพลกลิ่นพักหรือว่านายนิวชาวจังหวัดสุพรรณบุรีจริงๆหรือเปล่าส่วนญาติของพลทหาร
นี้ก็รู้สึกโล่งใจที่หลานชายไม่ใช่คนที่ถูกฆ่าตาย
แต่ประเด็นต่อจากนี้คืออ้าวแล้วพลทหารนิวล่ะ
ยังหายสาบศูนย์หายไปไหนอยู่ที่ไหน
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าพลฐานนิวเนี่ย
ได้ยินได้ฟังข่าวนี้แล้ว ยังมีชีวิตอยู่นะถ้ายังมีชีวิตอยู่นะ
ก็ติดต่อหาญาติด้วยนะคะเขาเป็นห่วงกันนะคะ
ใช่ฮะพลทหารนิวพลทหารพนาเบนจวรนะฮะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีซึ่งหายไปจากศูนย์การทหารปืนใหญ่

สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กี่เดือนแล้วอะสี่เดือนห้าเดือน หลายเดือนแล้วฮะ
ที่กระจกเงาเขาตามอยู่เพราะว่าทางญาติแจ้งมูลที่กระจกเงา

อ้าวกลายเป็นศพนั้นเป็นศพนายนิว
แล้วพลทหารนิวหายไปไหน
ยังเป็นปริศนา ครับครับ